ใครที่ชอบทานอาหารแปลกไปดูกันหน่อย
เขาบอกว่านี่คือทรัพย์ในดินที่หลายต่อหลายคนไปขุดขุดเพื่อสร้างรายได้
แถมเอาไปกินก็อร่อยด้วยนะครับ
สร้างรายได้อย่างดีกินไปกินยังไง
บอกกินเป็นกับแก้มชั้นดีเลย
แต่ต้องขุดหาอย่างนี้
ที่นี่คือบ้านท่าล้อนะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ไปเจอกับคุณสมชายปาผุดปลูกนะครับเป็นชาวบ้านท่าล้อนี่แหละ
เขาใช้เวลาว่างในการหาจักรจันทร์อ่อน

แต่นี่เขาเรียกว่าจักรจันทร์อ่อนฮะ
มันอยู่ใต้ดินก็ต้องขุดขุดแบบนี้แล้วจุดสังเกตคือรู
รูเล็กๆต่างๆตรงนี้นี่แหละครับคือจุดสังเกตที่เขาจะขุดลงไป
บอกว่าไม่ต้องขุดเยอะมาก สักนิดสักนิดหนึ่งสองสามเจาะ ถ้าฝนตก เนี่ยต้องบินขนาดเนาะ
เจาะยังไม่เจาะทะลุลงไปเลยอ๋อรูแบบนี้
นี่เจอแล้วตัวอ่อนมันไม่ใช่ตัวอ่อนสิ
คือตัวอ่อนนั่นแหละ จักรจันทร์อ่อนอะไม่รู้เหมือนกันนะ
ตัวอ่อนจักรจันทร์ ก็จะเจอลักษณะแบบนี้น้องใบตองครับ
เขาบอกว่าใช้เวลาในการหาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง
ก็จะได้เจ้าจักรจันทร์อ่อนเนี่ยประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อย
ตัวนะ โอ้แล้วขายขายได้ตัวละสองบาทเหรอคะ?
จริงตัวละประมาณสองบาทถ้าขายกับลูกค้าทั่วไป
แต่ถ้าเป็นพ่อคงพ่อค้าแม่ค้าที่เขามารับซื้อแบบเยอะ
ก็จะตกที่ตัวละหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ลดลงนิดหนึ่ง อะ ตัวละสองบาท
ขายคุณชนะยังได้ไม่ถึงบาทเลย
เพราะว่าผมนั้นเป็นคน นั่นไงราคาผมถูกกว่าตัวอ่อนจักรจันทร์อีก ไม่เต็มบาท
น้องใบตองนี่การขุดจักรจันทร์อ่อนแบบนี้
เขาบอกว่าขุดได้เฉพาะเดือนมีนาคมและเมษายนนะจ๊ะ
ส่วนเมนูที่นิยมทำกัน
เป็นกับแก้มอย่างที่ผมบอกเอาไปนึ่งก็ได้
ไปคั่วเหรอ เอาไปไปคั่วก็ดี
หรือไปทอดให้มันกรอบเลยนะ
หรือจะไปตำเป็นน้ำพริกก็อร่อย
คุณสมชายก็บอกว่าขุดจักรจันทร์แบบนี้มาขายเนี่ย ห้าถึงเจ็ด ปีแล้วประสบการณ์ล้นเหลือ
เดินไปป๊าดเดียวมองรู้รู้เลยรูไหนรูจักรจันทร์รูไหนรูงูรูไหนรูปู
รู้หมดแยกแยะได้และแกบอกว่าช่วงว่างจากการทำไร่ทำนา
ก็มักจะมาหาจักรจันทร์อ่อนแบบนี้เพื่อเอาไปขายรวมไปถึงเอาไปทานเองด้วยนะครับ
เขาบอกว่าอยากได้ต้องสั่งจองกันล่วงหน้าเลยนะไม่ใช่เมนูที่จะหาทานกันง่าย น่าสนใจน่าสนใจ
นี่ โอ้โหยังเป็นอยู่เลยนะ ตัวละสองบาท มันก็ เป็นวิถีชีวิตเลยเนาะ สองบาท
เดี๋ยวพอเก็บพวกนี้มาเดี๋ยวก็เกิดใหม่มาอีกค่ะ นั่นแหละ